จริงมันเป็นเรื่องที่เขาก็พยายามจะรณรงค์กันนะคะ
ในหลายภาคส่วนต่างประเทศเองเขาก็พยายามรณรงค์เรื่องนี้ว่า
มันจะทำให้เกิดผลกระทบออกไป
บางคนเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้า ฆ่าตัวตายก็มีแล้วนะคะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องริสา
น้องเขามักจะทำอาหารเพื่อสุขภาพ
ก็จะขายให้กับกลุ่มคนที่กินอาหารเพื่อสุขภาพอาหารคีโต
จริงน้องทำอาหารได้หลายอย่างคุณผู้ชมค่ะ
เอาน้องริสาไปต่อว่าน้องเรื่องรูปร่าง

ดิฉันอ่านคอมเมนต์แล้วดิฉันปวดใจเลย
ล่ำดีจังแบบนี้คือบวมน้ำกินแล้วจะหุ่นพังไหม
คนขายทำไมอ้วนจังอุ้ยทำไมอะทำไมถึงมีความคิดแบบนี้อะ
คือเราไม่เข้าใจคือน้องเขาขายอาหารเพื่อสุขภาพก็จริง
แต่มันก็คือน้องเขามีความสุขกับการทำอาหาร

ทีนี้พอมันเกิดการบูลลี่คุณผู้ชมรู้ไหมคะ
ว่ามันกลายเป็นเรื่องที่คนแชร์กันออกไปเป็นจำนวนมาก
และหลายคนเข้ามาส่งกำลังใจให้กับน้องค่ะ
ทีนี้เนี่ยคือคุณแม่ค่ะคุณแม่ของน้องบอกว่ารับไม่ได้เลย
ที่คนมาบูลลี่แล้วก็รุมเหยียดรูปร่างของลูกสาวแบบนี้
ค่ะ คุณแม่บอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนชอบทำอาหาร

จริงน้องทำขนมได้หลายอย่างค่ะ
แบบคีโตเพื่อสุขภาพก็ทำได้
น้องเคยไปออกรายการทำอาหารชื่อดังมาแล้วหลายรายการ
แล้วในทุกรายการน้องมักจะพูดเสมอว่า

ค่ะ มันไม่ผิดอะค่ะแล้วทำไมมันผิดอะจริงไหมพี่ปอ
ใช่ค่ะทีนี้เนี่ยก็เลยเนี่ยอย่างที่บอกไป
แอดมินกลุ่มนี้เอาเรื่องราวนี้ไปโพสต์
แล้วมีคนเข้ามาคอมเมนต์เหยียดรูปร่างของน้อง

โดยเฉพาะพฤติกรรมของคนที่
เหยียดรูปร่างของเด็กอายุเพียงแค่สิบสี่ปี
และประนามการบูลลี่ต่าง
หลายคนอยากจะขอให้ระมัดระวังคำพูดให้มากกว่านี้
แล้วก็อยากให้คือ
คนเหล่านี้รู้ด้วยว่าคนทำอาหารคีโต
มันก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องกินคีโตก็ได้
น้องเป็นคนรักการทำอาหารและขายอาหาร
และมีคนจำนวนมากเข้าไปให้กำลังใจ
จริงคืออันนี้มันไม่ได้มีข้อมูลมานะคะ
คุณแม่จะไปทำยังไงกับกลุ่มเพจนี้

ถ้าในทางกฎหมายสามารถแจ้งความได้นะคะ

ความสุขกับการทำอาหารแล้วเขามีความสามารถทำรายได้เป็นหลักล้านนะคุณผู้ชม
ใช่ดูที่ความสามารถกันดีกว่านะคะ